ร่างเล็กพริกขี้หนูคนนี้ก็แซ่บแล้วก็โสดไม่เบาเลยจ้ะ
สำหรับน้องฝนสนันทชัดนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เนี่ยโพสต์ภาพไปเที่ยวทะเลทีไรเป็นยังไงคุณ

แต่น้องเนี่ยคนกดไลค์แบบเพียบเลยนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันฟันทงนะว่าตอนนี้หนูยังไม่มีแฟนใหม่ค่ะ
เพราะตอนนี้รักไม่ยุ่งมุ่งลุยงานทั้งหนังทั้งละคร
กี่เรื่องรู้ไหมจ๊ะสี่เรื่องด้วยกันคุณผู้ชมค่ะ
ที่ตอนนี้นะถึงแม้ว่าจะยุ่งขนาดไหนอย่างที่บอกไปว่า
คนในวงการบันเทิงมันต้องมูเตลูไปด้วย
น้องฝนเองก็ไม่พลาดเรื่องมูเตลูแต่มิติใหม่นิดนึงคุณผู้ชม
จะรอได้ยังไงเพราะผลที่ได้คือปังปังปังค่ะ
ก็เลย เฮงๆขึ้นไปค่ะหนูทำงานไปลูกไปออกกอง

ก็เลยปังกันหมดเลย
คนหนึ่งลงมือคนหนึ่งลงใจ